สมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีนจัดงานฉลองความสำเร็จให้กับทีมเรือมังกรเทพศักดิ์สิทธิ์ของเทศบาลท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
หลังคว้าแชมป์เรือมังกร สิบสอง ฝีพายระยะ ห้าร้อย เมตร รองแชมป์เรือมังกร สิบสอง ฝีพายระยะ สองร้อย เมตร